ข่าวทวีปรีนาไกรคุปรุกป่า

เราอาจจะหงุดหงิด กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา
แต่ว่าข่าวนี้มันส่งผลให้กรมป่าไม้ กระตือรือร้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ในการที่จะไปตรวจสอบ
ไปดูซิว่ากรณีแบบนี้มีที่ไหนอีกบ้าง
แล้ววันนี้ก็มาเป็นหัวข่าว
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พาดหัวว่า
รุกม่อนแจ่ม สองพัน ไร่
ผุดรีสอร์ทขุดบ่อขยะอธิป่าไม้ลุยสั่งจับ
สรุปประเด็นข่าวก็คือว่า
อธิบดีกรมป่าไม้
คุณอัธพลเจริญชันสา
นำทีมบุกตรวจดอยม่อนแจ่ม

พบพื้นที่บุกลุกป่าเพิ่มกว่า สองพัน ไร่
เตรียมดำเนินคดีกับห้าสิบรายจากเดิม
ที่ตกลงว่าเป็นพื้นที่อยู่อาศัย
และทำการเกษตรของชาวมงค์
แต่ว่ากลับขยายลุกป่าสร้างบ้านพักและรีสอร์ท
ก็เลยสั่งแจ้งจับนายทุนขุดบ่อขยะ
ในพื้นที่ป่าต้นน้ำพร้อมคาดโทษ
เจ้าหน้าที่ปล่อยประละเลย

ชาวบ้านทั่วไปเกิดอาการสงสัยเหมือนกันหมดเลยครับ
ว่าโอ้โหดูในพื้นที่ ที่บุกรุกป่าทำรีสอร์ทตั้ง สองพัน ไร่
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ดูแลป่าอยู่แถวนั้นเนี่ย ปล่อยมาได้ยังไงครับ
ไม่รู้ระแคะระคายเลยเหรอครับ
ว่าเขาไปสร้างบ้านพักสร้างรีสอร์ทกันใหญ่โตอย่างนั้น
เอาแล้วทีกับชาวบ้านยากจน
ถือจอบถือเสียม ไปทำโน่นทำนี่ในเขตป่า

ก็โดนจับ แล้วถูกดำเนินคดีเยอะแยะไปหมด
ตอนนี้เนี่ยตัวเลขคนที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการบุกลุกป่า
รายเล็กรายน้อยทั้งหลายเนี่ย
เอาแล้วที พอเจอรายใหญ่แบบนี้

มีคำตอบจากอธิบดีกรมป่าไม้คุณอัตเลินอัธพลเจริญจันสา

ท่านบอกว่าการบุกลุกป่าสร้างบ้านพักและรีสอร์ทเนี่ย

เขาทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ประกอบกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ปล่อยประละเลยด้วยนี่ท่านก็ยอมรับ ก็เลยได้สั่งการและ
ฆาตโทษเอาไว้แล้วว่าจะต้องไม่มีการรุกพื้นที่เพิ่มเติม
อีกอย่างเด็ดขาดนี่อย่างเด็ดขาดด้วยนะ ไอ้คำตอบแบบนี้ มัน
ก็เป็นสูตรสำเร็จรูปมาทุกหนจากอธิบดีกรมป่าไม้ทุกคน
คือคาดโทษไว้แล้วว่าอย่าให้ลุกป่าเพิ่มเติมอีกอย่างเด็ด
ขาดแต่ว่าทำไมมัน มันถึง มันถึงเจอเหตุแบบนี้กันเรื่อย
คำถามก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมการบุกรุกป่าจึงดัง
ทำกันอย่างต่อเนื่องนี่คือข้อสงสัยนะ โดยเฉพาะการลุกป่า
ที่สร้างเป็นรีสอร์ทสร้างเป็นบ้านพัก สร้างรีสอร์ทสร้างบ้าน
พัก มันทำกันเงียบๆได้เหรอครับ มันไม่เหมือนไปหาเห็ด
หาของป่านะครับดึกดึกดื่นดื่นย่องไปหากันตื่นเช้าตีสี่ตีห้า
เจ้าหน้าที่ยังไม่ตื่นไปไปดอดหาของป่าอย่างนั้นสิครับ เจ้า
หน้าที่ถึงไม่รู้ แต่ว่า พอไปดู เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพมุมสูง
นี่ภาพที่ที่ไปถ่ายมา ท่านดูสิครับ สภาพรีสอร์ทแบบนี้ สภาพ
บ้านพักแบบนี้ แอบทำกันได้เหรอครับ มันต้องมีเครื่องมือหนักขึ้นไปครับ
ต้องมีแบ็คโฮต้องมีรถตักต้องมีรถขุดการทำงานต้องทำกันอย่าง
คึกคักโครมคลามล่ะ อ้าวแล้ว แล้วอธิบดีบอก
เขาค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเจ้าหน้าที่ไม่รู้
ใครก็จะไปเชื่อล่ะครับ ประเด็นที่คนสงสัยก็คือว่า
ไม่รู้หรือรู้แล้วไม่ทำอะไร รู้แล้วไปรับสินบนเขารับเงินเขา
แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น สองพันไร่นะครับ
แล้วดูสภาพรีสอร์ทอย่างที่ว่าเนี่ย มันโจงครึ่มมาก
ฉะนั้น ประชาชนเขามีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่าไม่รู้หรือรู้แล้ว แต่ไม่ดำเนินการ
เกรงใจกันไม่รู้ของใคร ติดสินบนรับเงินเข้ามาแล้ว
ก็อยู่เฉยซะดีกว่า หรือว่า ระดับเหนือกว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
รู้เห็นเป็นใจด้วย ฝากฝังกันไปจนเจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่
ไม่ยุ่งดีกว่าของร้อน เป็นของใครก็ไม่รู้
นี่คือปัญหาไงครับ ปัญหาก็คือว่า เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
ไม่ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ถ้าจริงจังตรงไปตรงมา
มันบุกลุกกันถึงขนาดนี้ไม่ได้หรอกครับ สร้างบ้านพักกัน คึกคัก
แบบนี้ไม่ได้ เอาภาพรีสอร์ทมาให้ดูอีกทีสิ แล้วจะเห็นเลยว่า
มันเป็นไปได้ยังไงที่รีสอร์ทขนาดเนี้ย เนี่ยท่านดู
มองด้วยสายตาภาพมุมสูงเนี่ยเห็นชัดเลยนี่ท่านดู ดูว่า
ไอ้การก่อสร้างแบบนี้ ค่อยๆทำค่อยๆไปได้เหรอ แอบทำกัน
ดึกดึกดื่นดื่นได้เหรอ แอบทำกันโดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ที่อยู่แถวนั้นไม่รู้ได้เหรอก็ผมถึงบอกไงว่าชาวบ้าน
เขาแอบไปเก็บเห็ดเก็บหาของป่ากันนิดนิดหน่อยหน่อยถือจอบ
ถือเสียมไปขุดนั่นนิดขุดนั่นหน่อยรู้หมด จับมาดำเนิน
คดี สี่หมื่นหกพันหกร้อย คดีตอนนี้แต่ที่ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เห็น
มันเป็นไปได้ยังไง ส่วนเรื่องของปรินากับของคุณทวีไกรคุป
ล่าสุดเนี่ยคุณวีระสมความคิด บอกผมเมื่อกี้ บอกว่า
ไปตามไปทางตำรวจแล้ว ตำรวจบอกว่าขณะนี้สำนวน
เรื่องราวทั้งหมดแฟมทั้งหมดเนี่ยของคุณปารีนาบุกลุก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่
ของคุณทวีไกรคุปบุกลุกพันกว่าไร่ ที่เอามาจาก
ที่เขาไปแจ้งความไปไปไปไปยื่นบัญชีทรัพย์สินเนี่ย ทั้งสองส่วนนี้
ขณะนี้อยู่ในมือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอก
จากทิพย์ ชัยจินดาแล้ว นี่ตำรวจเขาบอกนะ อยู่ในมือ
ผบตรแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผบตร จะเอายังไง จะสั่งการยังไง
นี่คือความคืบหน้าที่คุณวีระสมความคิดเขาบอก
แล้วเขาบอกเขาก็จะตามต่อ เขาจะตามต่อว่า นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะยี่สิบห้าแล้ว
ก็เชื่อได้ว่าเรื่องนี้มันต้องข้ามเลยปีใหม่ไปก่อน
หลังปีใหม่จะมาตามอีกทีหนึ่งว่าท่านผบครับ ตกลงสำนวนคดีทั้งสองเรื่อง
ทั้งของปารีณาไกรคุปทั้งของทวีไกรคุปทั้งที่ ทั้งที่สนจอมบึงและสนสวนพึ่งส่งมาเนี่ย
ตกลงท่านจะเอายังไงนี่คุณวีระเขาบอกเขาจะตามต่อ
ส่วน เรื่อง รายละเอียด ข้อมูลต่างๆเนี่ยคุณวีระบอกว่าตำรวจเนี่ย
เกือบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะคุณวีระได้รวบรวมเอกสารรวบรวมหลักฐาน
เป้าให้หมดเลยว่าที่ตรงนั้นตรงนี้ มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้
มีพยานเอกสารมีรายละเอียดหมด ตำรวจไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องไปเรียก
ใครมาสอบให้มันวุ่นวายไม่ต้องเลย ทำให้หมด ส่งให้หมด
ถ้าเปรียบเทียบก็คือคุณวิระบอกว่าเหมือนผมตักข้าวเข้าปากให้แล้ว
ขึ้นอยู่กับว่า จะกลืนหรือจะคายออก ขึ้นอยู่จะกลืนหรือจะคายออก
ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปหาข้าวไม่ต้องไปหาข้าวสารไม่ต้องไปหุงข้าว
ทำให้หมดแล้วรายละเอียดทั้งหมด ฉะนั้นนี่คือ เรื่องราวที่จะต้องตามส่งท้าย
ใกล้ปีว่าเรื่องของปารินาไกรคุปกับเรื่องของทวีไกรคุป
ในส่วนที่ คุณวีระสมความคิด เขาไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย
มันไปถึงไหนสรุปก็คืออยู่ในมือผบตรแล้ว
หลังปีใหม่ คุณวีระสมความคิดบอกผมว่าจะตามกันอีกทีหนึ่ง
นี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณ